กศธชเคาะมาแล้วค่ะจะมีการเลื่อนออกไป
จากเดิมกำหนดไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

เพื่อให้ภาคเอกชนสามารถเตรียมพร้อมในเรื่องของเอกสารทางการเงินนั่นเองค่ะ
นายถากร ตันทศิษย์ เลขาธิการ กสทช เปิดเผยว่า
ได้มีการหารือกับทุกฝ่ายแล้วนะคะ
จากวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไปเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
เนื่องจากห่วงว่าบริษัทที่จะเข้าร่วมประมูล
จะเตรียมเอกสารค้ำประกันหรือแบงก์การันตีไม่ทันตามกำหนดนั่นเองค่ะ ตอนนี้สำนักงานกำลังปรับ
หลังสิ้นสุดระยะเวลาคุ้มครองของสารปกครอง

กรรมการกสทชก็บอกเพียงสั้นนะคะ
ว่าจะออกประกาศในเร็วนี้

สารปกครองกลางเชิญผู้บริหารกสทช.เข้าไต่สวน
โดยสารขอข้อมูลด้านเทคนิคและเชิงการแข่งขัน
หากเกิดปัญหาซิมดับค่ะ